ส่วนที่พื้นที่หมู่ สิบห้า ตำบลเทพราช อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เส้นทางเข้าหมู่บ้านหลักทั้ง สี่ หมู่บ้าน ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกครับ
แล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้คุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาเข้าไปสำรวจพื้นที่ที่จุดนี้ติดตามได้จากรายงานครับ

พบว่ายังคงมีเศษซากของความเสียหายอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ล้ม ขวางข้างทาง เสาไฟโค่นล้ม
หลังจากได้รับผลกระทบน้ำป่าไหลหลากจนทำให้ชาวบ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ครับเมื่อผมเดินผ่านจากจุดแรกมาแล้วครับจะเห็นได้ว่านี่เป็นจุดที่สองนะครับที่ถูกตัดขาด ก็ห่างจากจุดแรกประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ที่ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถออกไป
ได้ตามปกติครับ เดินลึกเข้าไปอีกเรายังพบก้อนหินขนาดใหญ่
ที่ถูกน้ำป่าซัดเข้าแทนที่ถนนและถนนบางช่วงถูกน้ำซ้อ
จนกลายเป็นร่องน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเส้นทางนี้เป็นเส้นทางสัญจรที่มีหมู่บ้านเกือบ สองร้อย ครัวเรือน
ประกอบด้วย บ้านวังด้ง บ้านสามเทพ บ้านถ้ำเสือ และบ้านช้างให้
ซึ่งเป็นสี่หมู่บ้านหลักที่ถูกตัดขาดและไม่มีไฟฟ้าใช้มานานกว่า เจ็ด วันแล้ว
บ้านหลังนี้เป็นหนึ่งหลังที่ถูกน้ำป่าพัดทรายและซากไม้ไหลเข้าไปในบ้านจนแทบหนีไม่ทันและตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ลุกขึ้นไปดูไปดูตรงนู้นแล้วน้ำก็มา มาแล้วก็วิ่ง
มาปลุก ลูกให้ลุกขึ้นตื่นแล้วก็ไอ้สามีก็ออกไปดู
แม้ว่าภายในบ้านของนางสารพินจะเก็บกวาดเรียบร้อย
แต่ร่องรอยคราบน้ำที่สูงเท่ากับหน้าต่างและร่องรอยของทรายที่พัดเข้ามา
กับกระแสน้ำยังคงทิ้งไว้ให้เป็นสิ่งเตือนใจ
ส่วนสาเหตุพื้นที่หมู่สิบห้าตำบลเทพราชที่ถูกน้ำป่าไหลหลาก
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ดินทรายเมื่อเกิดน้ำฉับพลัน
ทำให้ดินทรายทะลักไปตามกระแสน้ำและบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียง

เนื่องมาจากปีห้าสี่เคยโดนหนักมาครั้งหนึ่งแล้ว
ภูเขาต่างๆเนี่ยที่น้องเห็นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับรอยแมวข่วนลงมา
พวกหินอะไรเนี่ยมันจะถล่มมานะครับ
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันไม่ยิ่งหย่อนไปกับปีห้าสี่
ความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับตัดขาดจาก

ทั้งเด็กเล็กที่จะไปเรียนหนังสืออะไรก็ดีเนี่ยนะลำบากมาก
เพราะว่าขาดพ่วงใหญ่สามจุดแล้วก็พ่วงเล็กประมาณแปดจุดด้วยกันถนน
จากนั้นชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ทหารพาทีมข่าวเดินขึ้นไปบนเขา
เพื่อไปดูอีกหนึ่งจุดที่รุนแรงไม่ต่างกันจากจุดอื่นๆ
และเป็นทางเข้าหมู่บ้านที่อยู่ด้านใน
ครับนี่เป็นพื้นที่อีกจุดหนึ่งนะครับที่ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงครับ
ทำให้ชาวบ้านที่ติดอยู่ข้างในไม่สามารถออกไปข้างนอกได้
และชาวบ้านที่ออกมาแล้ว ก็ไม่สามารถกลับไปได้
จะเห็นได้ว่านี่คือความรุนแรงของน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันครับ
ศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน